มาดูกันต่อกับข่าวดราม่าค่ะ
เรียกว่าร้อนทั้งโลกโซเชียลอีกแล้วล่ะค่ะ
เมื่ออยู่นะคะมีคนใช้แอคเคาน์แอคเคาน์หนึ่งค่ะ
เข้าไปต่อว่าดาราสาวท่านนี้ค่ะน้องเดียน่าค่ะคุณผู้ชม

เรื่องก็มีอยู่ว่าน้องเดียน่าเนี่ยเขาก็โพสต์รูปในอินสตาแกรมตามปกติรูปนี้คุณผู้ชม
แต่ด้านมีคนใช้อินสตาแกรมรายหนึ่งอย่างที่บอกไปค่ะ
คาดว่าน่าจะเอาวตารมาคุณผู้ชมปลอมขึ้นมานี่แหละค่ะ

ก็ไปต่อว่าน้องเดียน่าจับใจความได้ว่า
อยากอวดที่ได้คุยกับบอยปกรณ์เหรอ

คุณผู้ชมเข้าไปตอบกลับนะคะบอกว่า
งงนะคะที่พูดมาไม่มีเรื่องจริงสักอย่างเลยค่ะ
ที่คุณทำอยู่ตอนนี้เรียกว่าหมินประมาท

แต่อโหสิกรรมให้นะไม่โกรธค่ะ
คุณผู้ชมอุตส่าห์เม้นตอบไปแบบนี้

เตือนนะคะบอกว่าเดียนหน้าเธอระวังให้ดีนะ

ใช่คุณผู้ชมถ้าอ่านไปมันมีคอมเมนต์นึงเนี่ย
คือแบบพูดตรงน่าเกลียดมากไป
ไปว่าน้องหน้าอกเล็กอะไรอย่างนี้เออไม่ดีไม่โอเคเลยนะคุณผู้ชม
หลังจากนั้นนะคะก็มีแฟนคลับอีกมากมายเข้าไปออกตัวแทนนะคะ
แล้วก็คอมเมนต์ต่อสู้กับบุคคลที่อวตาร
แล้วก็มาสู้กับว่าเดียน่าแบบนี้แหละค่ะ
พร้อมทั้งแนะนำนะคะให้นางเอกสาวเอาเรื่องฟ้องให้ถึงที่สุดนะคะ
แล้วก็ให้รับขอโทษฟาดมาเป็นเงินเลยค่ะ
คำว่ามิสสอนอยังมีอยู่นะคะ
เพราะว่าดังนั้นอย่าไปว่าใครเด็ดขาด ใช่ ใช่อันนั้นเป็นพื้นที่ของเขาด้วย
ปอทเขาเอาหนักด้วยนะ ถูกต้องนะคะก็คือทางบันเทิงไทย

คนแบบ จิตไม่ดีหรือเปล่านะไปว่าน้องแบบนี้นะคะก็ต้องระวังไว้ดีให้ดีด้วยนะคุณผู้ชม ใช่